คุณเอิร์กเนี่ยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหอบหลักฐานออกมาเลยค่ะ
ชี้แจงประเด็นหลักก็คือเรื่องของการโกงเงินสิบสี่ล้านนี่แหละ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าตัวเองไม่ได้สนิทกับคุณพอล
แต่ว่าเคยเจอกันไม่กี่ครั้งเท่านั้นเอง
จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรวมหัวกับพอ

ส่วนชนวนที่ทำให้คุณเก๋ตัดสินใจฆ่าตัวตาย
ส่วนหนึ่งคุณเอิ๊กบอกว่ามาจากโรคซึมเศร้า
ซึ่งเขาทราบมาตลอดรู้มาตลอดเลยว่าคุณเก๋มีภาวะนี้อยู่
แต่ก็ไม่คิดว่าจะทำเรื่องนี้จริง
ก่อนจะทิ้งท้ายไว้ว่ามั่นใจมากในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
เก๋มากไม่มีทางทำร้าย
ที่ออกมาสู้ทั้งหมดเนี่ยสู้เพื่อเก๋ทั้งสิ้นค่ะ
และณวันนี้เอิร์กไม่ได้ออกมาเพื่อให้เก๋ผิด เก๋ไม่ได้ผิด
กับเก๋เรารักกันมาก เอิร์กเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เก๋ทำลง
แถลงข่าวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยต่อสายตรงไปหาคุณแอลกมลวรรณคุณแอลเนี่ยนะเป็นเพื่อนสนิทกับคุณเก๋อีกทีหนึ่งคุณแอล
ฟังคุณแอลกันค่ะ คือเก๋บอกว่าไม่ได้คุยกันแล้วไม่ได้คุยกันแล้วคุยก็คือเฉพาะเรื่องทนายหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคนทะเลาะกันก็ต้องคุยกันเฉพาะ
ที่เป็นธุระอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเก๋ยังรักเอิร์กอยู่ไหมไม่ไม่รักเอิร์กนะเท่าที่เราคุยอะเพื่อนคุยกันอะไม่รักนะไม่อยากให้จบแบบ แบบมันออกมาดูพูดแล้วมันเป็นแบบเนี้ย มันก็คงอืมแต่พี่ว่ามัน
ตัวมาดีด้วยไง เพราะว่า มันหลายวันที่มันไม่ได้มางานเลย แล้วมันก็ต้องรอให้เก๋เก๋ไปออกรายการ

อันนี้เป็นเสียงที่พี่แจ๊กกะรีนสัมภาษณ์สดกับคุณแอล
คุณแอลเป็นเพื่อนสนิทของคุณเก๋เลย
คุณแอลก็เลยบอกว่าคุณเอิร์กไม่ได้มางานศพหลายวันแล้ว

สำหรับการที่จะไปแถลงข่าวหรือเปล่า

ส่วนในมุมของคุณเอิร์กเองก็หอบหลักฐานทั้งหมด

ถ้าเกิดใครอยากรู้อยากอะไรก็พร้อมจะให้ขุดอีก
โดนขุดโดนแฉออกมาเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงหลักฐานก็ยังมีอยู่นะคะ

เรื่องนี้เนี่ยมันไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะออกมาในทิศทางไหนเหมือน
แต่หลายคนเขาบอกว่าคนตายพูดไม่ได้นี่
คือแต่ดิฉันบอกเลยว่าคนตายพูดไม่ได้แล้วก็เขาตายไปแล้วอะ

เดี๋ยวยังไงเรื่องนี้เดี๋ยวรอให้ทางกฎหมายเขาเป็นคนสรุปแล้วกันนะคะ
เราเองก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณเก๋นะคะคุณผู้ชม